มาดูข่าวนี้กันค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นโพสต์ที่เจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งที่นครราชสีมาเนี่ย
โพสต์นะคะตามหาญาติให้กับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามขวบค่ะคือพ่อเนี่ยพามาอยู่ด้วยพามาอยู่ที่วัด
แต่ตัวพ่อเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้ ทีนี้พระก็ไม่รู้จะทำยังไง อ้าว
เพราะว่าเป็นเด็กผู้หญิงจะเลี้ยงดูไว้ก็เกรงว่าจะไม่เหมาะสมท่านก็เลยตัดสินใจโพสต์เพื่อตามหาญาติ
ให้กับเด็กผู้หญิงที่น่าสงสารคนนี้ค่ะนะคะคือในโลกออนไลน์ก็มีคนไปแชร์โพสต์นี้กันเยอะเลยค่ะ
ของหลวงพ่อทองมาเจ้าอาวาสวัดป่าดอนใหญ่ตำบลกุดพิมานที่ด่านขุนทดนครราชสีมานะคะ
ท่านโพสต์ภาพของเด็กหญิงอายุสามขวบชื่อว่านามสมมุติว่าน้องมะนาวนะคะ
แล้วก็บอกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยพ่อพามาอาศัยอยู่ที่วัดพักนึงแล้ว
แล้วก็ปล่อยตามยฐากรรมไม่สนใจนะคะฝากบอกไปถึงญาติญาติทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่
มารับเด็กไปดูแลทีเด็กเนี่ยทางวัดรับเลี้ยงไม่ได้
เพราะเขาเป็นเด็กผู้หญิงเกรงว่าจะมีปัญหาในสายตาญาติโยม
เนี่ยค่ะก็เด็กเนี่ยน่าสงสารนะเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันที่หลวงพ่อบอกว่า
คือพ่อไม่อยู่ตอนกลางคืนพ่อก็ไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็ เด็กก็อยู่คนเดียว
ก็กลัวก็หอบผ้าห่มมานอนหน้ากุฏิเพราะไม่กล้าอยู่คนเดียวก็เด็กอายุแค่สามขวบเท่านั้นเอง
นะคะล่าสุดเราก็ลงไปที่วัดนี้ค่ะไม่เจอตัวน้องมะนาวแล้ว
ก็ไปเจอเด็กผู้ชายสี่คนวิ่งเล่นอยู่ที่ลานวัดนี่แหละค่ะ
สอบถามกับท่านหลวงพ่อทองมา ก็เล่าบอกว่าพ่อของเด็กนะคะก็มาพาตัวน้องไปแล้วค่ะ

ก่อนหน้านี้ท่านก็เล่าให้ฟังบอกพ่อเนี่ยพาน้องมาพักอยู่ที่วัดประมาณสามเดือนแล้ว
เพราะว่าพ่อเนี่ยเคยบวชที่วัดนี้มาก่อนพอพาลูกสาวมาอยู่แล้วก็ไม่ค่อยอยู่ดูแลลูกนะคะ
ปล่อยทิ้งคว่างกลางคืนให้ลูกนอนคนเดียวกลับมาอีกทีก็เช้าเลย
บางครั้งเด็กก็หอบผ้าห่มเดินมาที่กุฏินอนหน้าประตู เพราะว่าเด็กกลัวไม่กล้านอนคนเดียวนะคะตอนกลางคืน
ซึ่งพระในวัดเนี่ยก็เวทนานะคะสงสารเด็กคนนี้มากค่ะ
ตายังไม่มาอยู่เนาะมันก็อยู่คนเดียวมันก็ไม่กล้าอยู่มันก็หอบพาเรียกละ เดี๋ยวขึ้นกุฏหลวงปู่เดี๋ยวลงไปกุฏหลวงพี่ เดี๋ยวก็ถ้าแต่ว่ามันก็ไม่กล้านะพอพอพอฉันเข้านอนแล้วมันก็จะหอบผ้าไปนะไปนอนอยู่หน้าห้องเราคดอยู่หน้าห้องเรา มันมันมันเวทนามัน
ท่านก็ดูแลไม่ได้ก็ต้องให้อยู่ที่หน้ากุฏิเพราะว่าเป็นเด็กผู้หญิงด้วยนะคะ
เด็กก็ไปกุฏินี้ทีกุฏินี้ทีเพราะว่าไม่กล้าอยู่คนเดียวนะกลัวตอนกลางคืน
ท่านเจ้าอาวาสบอกด้วยว่าทางวัดเนี่ยก็ให้ค่าดูแลวัดกับในแม็กซ์เดือนละ เก้าพัน
คือเขาก็จะมีหน้าที่ช่วยทำความสะอาดดูแลวัดนะคะ
แล้ววัดเองเนี่ยก็รับเด็กกำพร้ามาอยู่ในอุปการะแล้วสี่คนเป็นเด็กผู้ชายทั้งหมด
ที่ต้องประกาศตามหาญาติของเด็กก็เพราะว่าเป็นผู้หญิง
เกรงว่าจะไม่เหมาะสมถ้าวัดจะอุปการะ

ทราบว่ามีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในพื้นที่ค่ะ
ก็เลยหอบลูกมาพักที่วัด
ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยรับตัวน้องไปดูแลในเบื้องต้น

พ่อมาพาตัวไปแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าไปอยู่ที่ไหนกันต่อค่ะ